มาดูอีกหนึ่งคลิปค่ะที่มีการนำไปเผยแพร่ในโลกโซเทียล
แล้วก็มีการติดตามความคืบหน้ากันจนล่าสุดก็มีความคืบหน้าวันนี้นะคะ
เป็นคลิปที่คนขี่รถจักรยานยนต์บอกว่าถูกกระเป๋ารถเมย์ทำร้ายย่านสุทธิสารนะคะ
ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เรียกบริษัทเดินรถมาแล้วค่ะ
คลิปคลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่โดยนายนฤเบศ พมลเขต
ขณะที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ปรีลงมาจากรถเมล์ร่วมบริการสาย เจ็ดสิบสี่
ทำร้ายร่างกายบริเวณถนนสุธิสารวินิจฉัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะคะ
นายนรเบศอ้างว่าขณะขี่รถอยู่ในเลนซ้าย
บีบแร่เตือนรถเมคันดังกล่าวเนื่องจากว่ากลัวจะถูกเบียด
ภาพอาจจะเห็นไม่ชัดเห็นแค่จังหวะคนลงมาจากรถน่ะนะคะ
บอกว่าคนบนรถไม่พอใจด่ากลับด้วยถ้อยคำหยาบคาย

เพื่อร้องเรียนไปยังกรมการขนส่งทางบก
ก่อนจะมีผู้ชายคนหนึ่งก็วิ่งลงมาจากรถกระโดดถีบจนล้มกลางถนนแล้วก็ตัวเองเนี่ยค่ะ
เห็นภาพจังหวะกำลังยกขาพอดีค่ะคุณผู้ชมกระโดดถีบนะคะ
ตัวคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็บอกว่าล้มแล้วก็ตามร่างกายนี่บาดเจ็บ
พันตำรวจตรีทรงพลหมอกกลั่นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสุทธิสารเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐออนไลน์นะคะ
บอกว่าขณะนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครเนื่องจากแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
เราชะลอภาพก็จะเห็นชัดขึ้นแต่งตัวไม่เหมือนกับพนักงานเก็บค่าโดยสาร
พูดง่ายก็คือดูจากการแต่งตัวไม่น่าจะใช่กระเป๋ารถเมย์ แต่ก็ไม่สามารถสรุปได้นะคะ ค่ะ
จากรถร่วมบริการบางส่วนพนักงานก็จะแต่งตัวผิดระเบียบแบบนี้อยู่แล้ว
เบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจได้ออกหมายเรียกไปยังบริษัทรูทสี่สิบห้าจำกัดซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานรถโดยสารร่วมบริการสายเจ็ดสิบสี่
มาชี้แจงข้อเท็จจริงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นคาดว่าจะมีความคืบหน้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ